แผนการเตรียมทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยที่จะเข้าแข่งขัน
รายการต่างในปี สองพันสิบแปด ก็คือปีหน้าเนี่ย

จะเรียกนักกีฬาเข้ามาเก็บตัวเร็วกว่าทุก

ในการช่วยสโมสรในเกมลีกของวันเสาร์
ก็จะอนุญาตให้เข้ามารายงานตัวในวันอาทิตย์
ส่วนนักกีฬาที่แข่งขันลีกในวันอาทิตย์

โดยจะฝึกซ้อมเนี่ยวันจันทร์จนถึงวันพุธ
ก่อนที่จะปล่อยตัวกลับต้นสังกัดไปนะครับ

อย่างออนอุมาสิทธิรักษ์และมริกากันทองเนี่ย

เพื่อเช็คความสมบูรณ์ของร่างกายอีกครั้งหนึ่งครับ